เรื่องของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กที่กำลังส่งผลกระทบในเวลานี้เนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันเกิดจากเรื่องของการเผาทำลายวัชพืช
แล้วก็มีการเผาขยะตามชุมชนในต่างจังหวัดที่เราจะเห็นบ่อยนะคะ
ล่าสุดที่จังหวัดปราจีนบุรีตำรวจทหารเลยบุกไปตรวจสอบบ่อขยะแห่งหนึ่ง

บ่อขยะนี้แหละลักลอบเผาขยะแล้วเลยส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมนะคะ
นำกำลังตำรวจและทหารจากกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
จังหวัดประจีนบุรีไปตรวจสอบบ่อขยะพื้นที่หมู่ห้าที่ตำบลหัวว่า
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนค่ะหลังจากได้รับร้องเรียนบอกว่า
มีการไปลักลอบทิ้งและเผาขยะส่งกลิ่นเหม็นเข้าไปในชุมชน
พอเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าบ่อขยะนี้มีเนื้อที่ประมาณสิบสี่ไร่
มีการเผาขยะควันขโมงเลยตอนที่ไปตรวจสอบค่ะทางประหลัดอบตหัวว่าชี้แจงบอกว่า
บ่อขยะแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของอบตหัวว่าไม่ทราบว่าใครนำขยะมาทิ้งและเผาทำลาย
แต่จากการไปถามชาวบ้านที่มาเก็บของเก่าจากกองขยะก็ให้ข้อมูลบอกว่า
พื้นที่บ่อขยะเป็นของนายกอบตหัวว่าแต่ไม่รู้จักชื่อ
มีการนำขยะมาทิ้งแบบนี้เนี่ยยี่สิบปีแล้วนะคะ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตมาฉีดน้ำดับไฟที่บ่อขยะ
และก็แจ้งความดำเนินคดีกับนายกอบตด้วย
เพราะว่าไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องค่ะ
ขออนุญาตไม่ได้ขอแล้วครับ แต่เพียงว่า เขาดำเนินการก็ทิ้งกันทั่วทั่วไป ธรรมดา ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้มันเป็นบ่อขยะแล้ว มันไม่ใช่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ งั้นการที่อบตเอารถมาทิ้งที่นี่ก็อบตก็ผิด เพราะคุณไม่ได้ทิ้งในสถานที่ที่มันเป็นที่กำจัดขยะ ส่วนนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ขนส่งนะคะ
ซึ่งมีการตั้งจุดตรวจควันไอเสียรถบรรทุกในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ อำเภอศรีมหาโพธิ์
ตามมาตรการป้องกันฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนในพื้นที่ด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตากเนี่ยนะคะนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นการเร่งด่วนเหมือนกัน
เลยจุดอันตรายที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมไปแล้วนะคะ
ก็มีการสั่งตรวจสอบโรงงานทั้ง สามสิบ แห่งที่มีความเสี่ยงสูงในการปล่อยมลพิษด้วย
ตั้งจุดตรวจรถบรรทุกสินค้าควันดำที่เชิงสะพานมิตรภาพไทยพม่า
ควบคุมการลักลอบเผาวัชพืชและแปลงเกษตร
ให้รถดับเพลิงออกฉีดพ่นน้ำในพื้นที่เสี่ยงวันละห้ารอบด้วย
ที่จังหวัดสตูนบ้างค่ะทางเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจวัดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ที่โรงไฟฟ้าชีวมวลอำเภอควนกาหลงที่สตูล

โรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ยผลิตพลังงานจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร
กิ่งไม้ปีกไม้ต่อยางพาราเป็นเชื้อเพลิงหลัก
เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าขนาด เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์
ให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ผ่านมาก็มีมาตรการต่าง
ใช้เครื่องดักฝุ่นแบบไฟฟ้าสถิตมีการฉีดพ่นน้ำ
เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองอยู่แล้ววันละสามรอบค่ะ
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะทุกหน่วยงานนะคะช่วยกันลดค่ะ ใช่ค่ะ